สนุกดีเออเพลินดี
กำลังเล่าข่าวพี่อีทโปรงลางไง
หลายคนก็แบบคิดถึงสมัยก่อนเนาะ

คืออย่างนี้มาอัปเดตพี่อีทกัน

พร้อมไปลุยทั่วสารทิศเลยค่ะ
ยังต้องดูแลธุรกิจร้านอาหารครัวสแตกแดกตับอีกค่ะ
พี่อีทลงมือทำเองเลยตอนนั้นพี่แจ๊กกะรีนก็ไปทำสกรูปมาด้วยค่ะ
พอปัดทอใจไปเจอมาบอกว่าพี่อีทเอาจริงงานเยอะขนาดนี้ลูกได้เจอบ้างเปล่า
ทอปัดกล้าถามเขาอย่างนี้เนาะ คือไม่หรอกก็แซวบอกว่าพี่แล้วน้องอาวาเป็นไงสองขวบแล้วอะ
นะคะแล้วคุณผู้ชมเนี่ยดูน้องนาวาโตเป็นนุ่มน่ะคือโตขึ้นหน้าตาแบบหน้าตาน่าดูมากฉลาดน่ารัก

ตีกองร้องเพลงได้หมดคุณผู้ชม
พ่อบอกเลยถ้าหากจะเอาดีด้านนี้นะคะ
พ่ออีทคนนี้นี่แหละค่ะพร้อมผลักดัน
ผลักดันเต็มที่นาวาลูกเอ๋ยสู้เขา เออ

เราก็ให้รู้สึกว่าเราอยากอยู่กับเขานาน
แล้วก็ไม่ต้องแบบรับจนเราไม่ได้พักผ่อนอะไรอย่างนี้ฮะ
พี่ก็แบ่งเวลาอยู่ไม่ได้รวยขนาดนั้นแหละครับ
ก็แค่เหมือนเรารู้ว่าเราหาได้เท่านี้เราก็ใช้เท่านี้อะไรอย่างนี้ฮะ
ก็เก็บหอมรอมริบเป็นคนที่เวลาไปในคอนเสิร์ตก็ไปด้วย
พอคลอดออกมาได้ยินเสียงดนตรีชอบร้องเพลงจับไมค์อะไรอย่างนี้
พออยากทำอะไรเราก็เต็มที่
เขาจะเป่าแคนตีโปรงลางดีดพินร้องเพลงอะไรของเขาตามภาษาเขา
ถ้าเพลงขึ้นก็ต้องหาเครื่องดนตรีแล้วอะไรอย่างนี้ครับ